ค่ำคืนวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศัก
ราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
ตลอดสองข้างทางถนนโดยรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
เนืองแน่นไปด้วยประชาชนในชุดดำไว้ทุกข์
มาแสดงความอาลัยและน้อมส่งเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า สู่สวงสวรรค์ทิพยวิมาน
สองมือของประสบกนิกรพนมก้มลงกราบ
หลายคนเชิญพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ขึ้นแนบอกที่สั่นไหวไปตามเสียงสะอื้น
เมื่อเห็นกลุ่มควันล่องลอยเหนือพระเมรุมาตร
น้ำตาแห่งความจงรักภักดีท่วมท้นนองล้นผืนแผ่นดินไทย
พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิตรที่คนไทยไม่ปรารถนาให้มาถึงได้เริ่มขึ้น
นอกจากประชาชนชาวไทยต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวง
รัชกาลที่เก้า อันเป็นที่สุดของพระราชาแห่งแผ่นดินแล้ว
พระเกียรติคุณของพระองค์นั้นยังแผ่ไพศาลไปทั่วโลก
มีสมาชิกราชวงศ์ ผู้นำ และผู้แทนต่างประเทศมาเข้าร่วมในพระราชพิธีถึง สี่สิบสอง ประเทศ
ส่วนประสบกนิกรที่ไม่ได้เดินทางไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ยังพร้อมใจไปแสดงความอาลัยร่วมวางดอกไม้จันทน์ถวาย ณ พระเมรุมาตรจำลอง
และซุ้มดอกไม้จันทร์กว่า สิบเก้า ล้านคนทั่วประเทศ
ตลอดจนคนไทยทั่วทุกมุมโลกที่ต่างรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
และแสดงความจงรักภักดีโดยพร้อมเพรียง
ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา ประชาชนจากทุกสารทิศเดินทางไปยังพระบรมมหาราชวังอย่างไม่ขาดสาย
ตั้งแต่รุ่งสางถึงค่ำคืนเป็นเช่นนี้ทุกวัน
แม้บางวันแดดจะร้อนหรือฝนตกกระหน่ำ
ก็ไม่อาจหยุดยั้งดวงใจที่เต็มเปี่ยม

แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ประชาชนกว่า สิบสอง ล้านคน
เรียงแถวขึ้นไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
บนพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์

ได้ปิดเพื่อเตรียมการพระราชพิธี
ประชาชนก็ยังนำดอกไม้ไปวางถวาย

ลงบริเวณริมกำแพงพระบรมมหาราชวัง

ที่สร้างความวิปโยคครั้งยิ่งใหญ่
แก่คนไทยทั้งประเทศ
นับจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเสด็จสวรรคต
แทบทุกตารางนิ้วของพื้นที่สองฝากฝั่งถนน โดยรอบพระบรมมหาราชวัง ไปจนถึงมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
เต็มไปด้วยประสบกนิกรจากทั่วทุกสารทิศต่างหลั่งไหลเข้าไปแสดงความอาลัยน้อมถวายแด่พระองค์
และในช่วงการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ทุกดวงใจของเหล่าประสบกนิกรมีเป้าหมายเดียวกัน
นั่นคือเฝ้าจดจ่อรอชมพระราชพิธีสำคัญครั้งประวัติศาสตร์ และร่วมรอกราบขบวนพระบรมราชอิสริยยศ อัญเชิญพระโกศพระบรมศพที่ ยิ่งใหญ่สง่างาม สมพระเกียรติตามโบราณราช ประเพณีริ้ว ขบวน หน้า เดิน
เมื่อเห็นขบวนพระมหาพิชัยราชรถอัญเชิญพระโกศพระบรมศพ เสียงสะอื้นร่ำไห้เคล้าไปกับเสียงเพลงพระราชนิพนธ์ที่บรรเลงในริ้วขบวน
บางคนยกมือขึ้นปาดน้ำตาที่ไหลนองอาบแก้มอย่างไม่รู้ตัว
แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นชายชาติทหารที่ร่วมเดินถวายพระเกียรติในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ก็ยังยากที่จะสะกดความรู้สึกอันโศกสลดเอาไว้ได้
นี่คือเหตุการณ์ประวัติศาสตร์แห่งความสูญเสียพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของปวงชนชาวไทย
และผู้ซึ่งได้รับยกย่องจากผู้คนทั่วโลก
แม้ในวันที่น้ำตาปวงประชาจะไหลนองทั่วแผ่นดิน
แต่พระองค์จะทรงสถิตในดวงใจของพสกนิกรไทยตราบนิรันดร์